ช่วงนี้มาเรียกความสดใสกับการทำความดีกันหน่อย
สูดหายใจเข้าไปเตรียมรับข่าวสดใสกันหน่อยฮะ
ดีคุณความดีไง

เยาวชนสามคนในจังหวัดอุบลราชธานี
เสี่ยงชีวิตของตัวเองนะคะกระโดดสะพานลงไปในแม่น้ำมูล
ไปช่วยคุณยายอายุหกสิบเอ็ดปีที่มีอาการทางประสาท
แล้วก็กระโดดสะพานลงไป เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ อ๋อนะฮะ

ผู้ช่วยชีวิตคุณยายวัยหกสิบเอ็ดปี
ที่กระโดดสะพานเสรีประชาธิปไตย สองร้อย ปี
หวังที่จะฆ่าตัวตายนะคะอายุยังไม่มากเลยนะคะ
คนนี้อายุสิบหกปีประกอบไปด้วย
นายเจรศักดิ์นิยมกุลนายพฤษภากลิ่นศรีศุกร์
และนายเจรพัฒน์ชื่นวานอนนะคะ

ขณะที่พากันขี่รถจักรยานยนต์ไปทำ

เพื่อไปหาเพื่อนที่อำเภอวารินชำราบ
สังเกตเห็นคุณยายเดินอยู่ริมถนน
มีอาการซึมเศร้าเหม่อลอยเหมือนคนไม่มีแรงค่ะ
เมื่อถึงกลางสะพานจู่ก็มีลมพัดแรง
คล้ายฝนจะตกก็ตัดสินใจ
ขี่รถย้อนกลับเพื่อไปหลบฝน
ระหว่างนั้นเห็นคุณยายคนเดิมค่ะ
ทำให้มั่นใจว่าคุณยายต้องคิดสั้นแน่นอนเลย
ตัดสินใจเร่งเครื่องยนต์ค่ะจะเข้าไปห้ามคุณยาย
แต่ว่าไม่ทันคุณยายในทันใดนั้นคุณยายกระโดดลงน้ำไปเลยนะคะ
เมื่อเห็นคุณยายกำลังจะจมน้ำต่อหน้าต่อตา
สามคนกระโดดตามลงไปเลยค่ะสามารถช่วยช่วยคุณยายขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวคุณยาย
ส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะคะ
บอกก่อนเลยว่าสะพานนี้สูงมาก
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลซึ่งแม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำที่กว้างเหมือนกันนะคะ
และมีความลึกมากเด็กทั้งสามคนนี้ถือว่าใช้ความกล้ามากนะคะ
เด็กบอกว่านาทีนั้นไม่มีอะไรต้องกลัว
คิดอย่างเดียวต้องช่วยชีวิตคุณยายให้ได้
ไม่ลังเลที่จะกระโดดลงไปในน้ำ
แถมภูมิใจด้วยที่ได้ช่วยคุณยายได้สำเร็จนะคะ ส่วนคุณยายคนนี้เบื้องต้นทราบ ครับ
ว่ามีอาการป่วยทางจิตค่ะต้องรับยาจากโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์อย่างต่อเนื่อง
ว่าน่าจะเกิดจากความเครียดนะคะจึงก่อเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ